ค่อยไล่เรียงกันไปนะครับดูเหตุการณ์แรกที่นครนายกก่อนนะครับนี่เป็นสี่แยกนะครับที่ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นแยกวัดใจ
ค่ะ แยกไม่มีสัญญาณไฟ ดูจักรยานยนต์คันนี้กำลังจะข้ามถนน อืม
ค่ะมาอุ้ย มาครึ่งทางแล้วอะ กระบะมา โอ้โห นี่ครับผู้คนแถวนั้นก็เข้าไปช่วยกัน
โอ้โหจังหวะตรงเนี้ยฮะ กำลังขี่จะข้ามถนนกระบะ แล้วเลนขวาก็คือวิ่งเร็วอะค่ะ
เหมือนกับว่ากระบะเนี่ย คือพอเขามาจวนตัวแล้วเหมือนกับเขาพยายามจะเบี่ยงออกขวาหรือเปล่า
แต่มันก็หักไม่ทันนะครับ สุดท้ายชนจักรยานยนต์เข้าเต็มคันเลยนะครับ
นี่เป็นรถของกู้ภัยนะฮะทุกผู้ชมครับ คือรถตู้กู้ภัยของร่วมกตัญญูเนี่ยที่เห็นว่าโอ้โหมาเร็วมากเลยเนี่ย
คือจังหวะโชคดีคือขับมาแถวนั้นพอดีนะฮะ พอเห็นเหตุก็เลยรีบเข้าไปครับ
กั้นทางไว้ก่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวคนเจ็บ จะเจออุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วก็รีบช่วยเหลือกัน
คนเจ็บเป็นหญิงสาวอายุประมาณสิบเจ็ดปีนะครับหมดสติอยู่กลางถนนนะฮะ
ตรงนี้เป็นแยกวังยาวในพื้นที่หมู่สามตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ
กำลังจะนำส่งกลับที่บ้านพอดีมาถึงจุดแยกวังยาว จุดแยกวังยาว
ตรงตรงหมู่สามสาลิกาครับพอดีมีจังหวะที่รอเราระหว่างรอ
รอจะเลี้ยวอยู่เลี้ยวขวาอยู่นั้นก็มีอุบัติเหตุ
ลักษณะมอเตอร์ไซค์ออกมาจากทางแยกวังยาวและรถกระบะมาทางตรง
ซึ่งเราเห็นเหตุการณ์พอดีครับช่วงนั้นเราเลยเข้า

แยกวังยาวตรงนี้เป็นสามแยกนะครับ

ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปกติไม่มีสัญญาณไฟนะฮะ

ทุกผู้ชมครับ คือต้องบอกว่าโชคดีมากนะครับ
เพราะว่าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยถือว่าน่ากลัวเหลือเกิน ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวะโชคดีไปอีก
เขากำลังกลับจากเคสที่ไปส่งผู้ป่วยมาพอดี
ประสบเหตุก็เลยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลได้เร็วเลยนะฮะ